คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเดินไปทุ่งนา
คุณคิดว่าคุณจะเจออะไรในทุ่งนายบ้าง
ก็เจอกับนาข้าวอาจจะเจอวัวอาจจะเจอบัฟฟาโล

เจอผมเนี่ยเจอหน้าจอดีกว่าอย่าไปเจอตามทุ่งนา
แล้วถ้าเกิดว่าคุณเดินอยู่กลางทุ่งนาแล้วคุณเจอม้าน้ำ

นี่ค่ะคุณตามไปดูไปบุกไปพิสูจน์กันว่าเจอม้าน้ำจริงหรือเปล่า
ไปกันที่บ้านหนองกุงน้อยหมู่สิบตำบลโคกระเบื้องอำเภอบ้านเหลื่อม

ชาวบ้านที่นี่เขาพบว่ามีรูปปั้นม้าน้ำแบบนี้ลักษณะแบบนี้
เป็นรูปปั้นม้าน้ำโบราณอายุหลายร้อยปีนะคะ
ลักษณะแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นรูปปั้นขนาดเล็กสภาพค่อนข้างสมบูรณ์มากเลยนะ
แล้วก็มีความสวยงามมีความละเอียดด้วยนะคะ
ผู้ที่พบเห็นก็คือนายเพ็งนาคาแก้วอายุแปดสิบหกปี
คุณตาเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองกับหลานชายกำลังถ่าย

ระหว่างที่กำลังไถนาอยู่ก็พบกับม้าน้ำตัวนี้
ขนาดเล็กไม่ได้เป็นม้าน้ำจริงนะ
เป็นรูปปั้นม้าน้ำขนาดเล็กน้ำหนักประมาณ

โลได้มั้ง ไม่น่าถึงอะ ดิฉันว่าไม่ถึง ไม่ถึงกิโลเนอะ
ใช่ค่ะแล้วก็คล้ายกับเครื่องปั้นดินเผาโบราณโผล่ขึ้นมา
ตอนแรกคุณลุงนึกว่าเจอของเล่น
ดูไปดูมาไม่น่าใช่ของเล่น
แต่มันก็ดูแปลกนะ นี่มีแปะทองด้วยเหรอคะ?
ก็เลยเนี่ยค่ะให้ชาวบ้านแถวนั้นเขาช่วยกันดู
ก็เลยทราบว่าโอ้น่าจะเป็นม้าน้ำเก่าแก่นะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าหมู่บ้านแห่งนี้เมื่อก่อน
เคยเป็นเส้นทางอารยธรรมโบราณ
มีการค้าขายระหว่างคนไทยกับคนจีน

เอาล่ะคุณงานนี้พอเอาไปให้ชาวบ้านเพื่อนบ้านดูเท่านั้นแหละค่ะ

บรรดานนักเสี่ยงโชคก็มากันเลยค่ะ

ไหว้พระกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกัน
เพราะหวังว่าจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
วันใกล้ออกผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลที่ใกล้จะถึงนี่แหละ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องถึงความแน่นอนความชัดเจนก่อนว่า
รูปปั้นอันนี้เป็นรูปปั้นม้าน้ำโบราณจริงหรือไม่
แล้วก็มีอายุเท่าไหร่
มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ว่าจะเป็นของโบราณที่มีประวัติศาสตร์จริง
มันก็คือฮานะเพราะว่าเล่ากันปากต่อปาก
ม้าน้ำนินมังกรสักพัก

ถ้าไม่แปลกก็คงไม่มีทองแปะเอาจริง
สุดท้ายกลายเป็นว่าไปเชื่อว่าอาจจะได้โชคได้ลาบ
ถูกต้องเป็นความเชื่อของชาวบ้านแถวนั้นนะคะ
ก็ธรรมดาเนอะของที่มันแปลก
ฝากเตือนหน่อยได้ไหม อ้าวเตือนว่าไงคะ
เตือนว่าเวลาจะทำอะไรเนี่ยนะ

แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ

ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะรู้ที่มาที่ไปยังไง

เขามีการติดตามผลเรื่องนี้อย่างไรบ้าง
แต่ที่สำคัญอย่าลืม

เดี๋ยวรู้ว่าตกลงม้าน้ำ